มาดูกันต่อนะคะกับข่าวบันเทิงของเรากันบ้างนะคะ

ชีวิตยังไงก็ต้องเดินต่อไปเช่นเดียวค่ะบันเทิง

เขาจะมีแฟนมิตติ้งวันที่ยี่สิบมิถุนายน
แฟนมิตติ้งไปแล้วก็ถามเรื่องแฟนจริงดีกว่า
ว่าตกลงเนี่ยรับเป็นแฟนหรือยังนะคะแล้วหวานขนาดไหน

บางคนก็มองว่าโปรโมทละครหรือเปล่า
ไม่เกี่ยวเลยครับไม่เกี่ยวกับการโปรโมทละครคือ
มันไม่ใช่เรื่องที่แบบการที่เรารู้สึกดีกับใครสักคนหนึ่ง
ต้องมาแลกกับการที่เราต้องโปรโมทละครไม่เกี่ยว

เราก็ต้องพิสูจน์ให้เขาเห็นว่าเราทำให้เขามั่นใจได้นะครับ
เขาเองก็คงคือมารีเขาก็รู้แหละว่าเราเป็นยังไงมา
แต่ว่าในเมื่อเราเลือกจะคบเขาแล้วคุยกับเขาแล้ว
ต้องทำให้เขามั่นใจว่าเราหยุดที่เขาให้ได้

กันแบบบทยิ่งกว่าบทยาอีกนะเออฉันคิดว่าหมอยาท่าฉลง แต่